อยากทำความเข้าใจกับทุกคนว่า
ก่อนที่มันจะไปถึงกระบวนการศาล

การไตร่ตรองเยอะมากๆ

เรียกว่าเป็นที่สุดท้ายแล้วที่เราจะพึ่ง

วันนั้นจนถึงวันนี้สองปีแล้วคุณ
อยู่กับภาวะอย่างนี้ครับอยู่อยู่ด้วยกันได้ยังไง
ตั้งรับอารมณ์เหล่านี้ได้ยังไงครับแมท ก็ตอนแรกก็เขวค่ะ ตอนแรกก็เขวอย่างอย่างที่เห็นเลยค่ะ แมทเชื่อว่าทุกคนก็เห็นดี ว่ามัน อืมอืม อืม
ว่ามันค่อนข้างเป็นอะไรที่แบบ
มันเหมือนพูดง่าย ๆ ว่าแรง มาแล้วก็แรงกลับอะไรอย่างเงี้ย อืม
น้ำเชี่ยวเราก็เอาเรือไปขวาง
ก็ก็ก็ได้รับบทเรียน ได้เรียนรู้ใช่แล้วก็ อืมอาจจะด้วยเป็นคนโชคดีอืม
เพราะว่าเราค่อนข้าง อืมไม่ได้ถึงกับศึกษาธรรมะนะพี่เล
แต่ว่าเราเห็นว่าสาเหตุมันเป็นแบบนี้ ผลจึงเป็นแบบนี้ โอเค เมื่อเรารับรู้แล้วอืม
แล้วหยิบมันวางลงพอ วางลงแล้วก็ไม่หนัก อ่า
คนที่ไม่เคยขึ้นศาลเลยอย่างคุณ นะครับ ค่ะ
การตัดสินใจใช้ศาลสถิตยุติธรรมเป็นที่พึ่งที่หมายสุดท้ายเนี่ยค่ะ
อันเนี้ยแมทแมทแมทคิดว่าใช้คำว่าทรมานได้ เพราะว่า คือพี่เลคะ ค่ะ
ขั้นตอนกระบวนการมันเสียเวลา เสียสุขภาพจิตแล้วก็เสีย ทุน ทรัพย์ อืม ใช่
อย่างสูง แมทพูดเลย กว่าจะไปถึงตรงนั้นน่ะ อืมอืม
อย่างที่แมทเคยให้สัมภาษณ์ไปในการขึ้นศาลครั้งแรกแมทแมทบอกแล้วว่า
แมทน่ะเข้าใจทุกคน เพราะแมทน่ะผ่านมาแล้ว แมทรู้ว่าเขาจะต้องหนักใจ
แมทรู้ว่าเขาจะต้องใช้เงินเยอะแมทรู้ว่าเขาจะต้องใช้เวลาเยอะเขาจะเป็นทุกข์
เพราะว่าแมทผ่านมาหมดแล้วพี่เลผ่านมาสองปีกว่าแล้ว ค่ะ
แต่ในด้านจิตใจเนี่ยหรือศีลธรรมเนี่ย แมทพูดได้เต็มปากเลยว่าแมทให้อภัย
แล้วก็อโหสิ เพราะฉะนั้น อาจจะสบายใจไปได้เปราะหนึ่งว่าเราไม่มีเรื่องของเวรกรรมติดค้างกันแล้วอะไร
พูดในวัฒนธรรมไทยอะนะคะ แต่ว่าในส่วนของคดีความ
และกฎหมายที่ ที่เมื่อ เราทำไม่ถูกต้องแล้วก็ ต้องได้รับ บทลงโทษมันก็ควรจะมี
เพื่อเป็นตัวอย่างแล้วก็อย่างที่บอกว่า ธงอันแรกที่แมทอยากให้มันเกิดขึ้นคือ
ถ้ามีข้อสงสัย มีความเข้าใจผิดอย่างไรเราไปคุยกันในชั้นศาล อืม
หลายๆรูปก็เป็นรูปที่ ไม่จริง เป็นรูปที่เข้าใจผิดอะไร อย่างเงี้ย อืม อืมอืมอืม
แต่ถ้าจะให้มานั่งแบบ พูดไล่เลียงทุกอย่างคือถ้ามันจะกระทบแมทคนเดียวอย่างเงี้ยแมทพูดเลยว่าแมทยินดีมาก
แต่ว่า ทุกคนแมทเชื่อว่าเข้าใจแน่นอนว่าถ้าพูดไปแล้วมันไม่เป็นผล ดีต่อใครเลย อืม อืม
นั่นเป็นสาเหตุที่อยากให้เข้าใจว่าทำไมแมทถึงไม่ออกมาพูด อื
อยากแสดงให้เห็นว่า เฮ้ย เราหยุดนะ เราไม่ได้อยากเอาเรื่องของเราออกมาพูดเพื่อออกอีเวนต์ เพื่อรับเงินเพื่อจะได้สัมภาษณ์ อืม อืม อืม
เราแคนเซิลงานทุกอย่างที่ไม่ได้ติดสัญญา ติด สัญญาเราก็ทำให้เขาจนจบครบถ้วน ค่ะ อืม
แต่งานใหม่ๆเราก็ไม่เป็นไรนะ เราเราก็คิดว่าเราอดทนได้เราก็ อยากอดทนแล้วก็อยากพิสูจน์ให้เห็นนะว่าอืม อืม
เราไม่ได้มาตีกับใครเราไม่ ได้เราไม่ได้อยากไฟท์กับใครเลย แค่อยากให้เข้าใจในสิ่งที่ โอ้มัน ทุกคนเห็นอยู่แล้วมันไป ไกลมากมัน ค่ะ อืม อืม
มันไปเกินแบบไฟมันโหม เกินจริงไปมาก อืม ค่ะ
ตอนคุณให้การต่อศาลนัดแรกนะคะที่ที่สั่งฟ้องเนี่ยคุณก็ร้องไห้ มีคนเล่าให้ฟังคุณก็ร้องไห้ต่อหน้าศาลมาก
มันอยู่ข้างในมันเต็มตื้นใช่ไหม ใช่
แต่ว่า ก็ เอาเป็นว่า แมทเข้าใจดีกว่าแมทเข้าใจเพราะว่าจริงๆแล้วคือเหมือนเขาก็ได้รับข้อมูลที่ผิดมานั่นแหละ
จริงๆแมทคิดว่าเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายแต่ด้วยความอินหรือ ว่าด้วยความที่แบบ เออเขาเขาอาจจะ ชอบชอบดูชอบติดตาม เราอะไรอย่างเงี้ย อืม อืมครับ อืมอืม
มันก็เลย ทำให้โอเคเขาเขาเข้าใจผิด อืม
ที่ผ่านมาที่เกิดเรื่องราวเนี่ยครับมีสักแวบไหมที่เรารู้สึกว่า น่าจะเป็นที่ฉันบ้างแหละสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ มีบ้างไหมคะ?

ใครจะไปยอมใช่ ไหมคะ โอเคพอครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองอะรู้แล้วอืมอืม ค่ะ
อืม อืม อย่างที่แจ้งว่า น้ำเชี่ยวอย่าเพิ่งเอาเรือเข้าไปขวางโอเค
ปล่อยให้น้ำสงบลงก่อนแล้วค่อยแบบ ชี้แจงหรืออะไรก็ว่าไป ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม คะ ก็อย่างที่บอกแหละค่ะมันเรียนผูกต้องเรียนแก้เองค่ะ อืม อืมอืม อืม
พอเรารับละครก็ ผู้จัดโดน ว่าพระเอกโดนติไป ด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืม อืม
เราก็รู้สึกเฮ้ยมันไม่ใช่แล้ว หลายเรื่องก็เล่าไม่ได้
ใช่ไม่อยากเล่าพี่เล มัน คือ พูดตรงๆว่า
ถ้าคนถ้าคนที่โดนคนนั้นมันไม่ไม่แข็งแรงเท่าแม็กอะ
ที่บัลลังก์ศาลท่านถามแมทเหมือนกันบอกว่าอ้าวคุณเป็นดารานี่
คุณรับคำวิจารณ์ไม่ได้เหรอ แมทตอบกับศาลท่านไปบอกว่า
ใช่ค่ะแมทเป็นทำอาชีพเป็นดาราก็จริง
แต่ถ้าวิจารณ์ในเรื่องผลงานว่า มันเล่นละครไม่ดีเลยเรื่องเนี้ยอืมอืม
เล่นไม่สนุกเลย เฮ้ยทำไมแต่งหน้าทำผมเดินไม่สวย อืม
หน้าไม่สวยไม่ชอบ อันนั้นก็ โอเค ถ้าแมทฟ้องศาลอันนั้นก็ว่าไปอย่าง
ใช่ไหมคะ แมทแมทยินดีรับหลายๆเอ่อ ใช่
ความชอบหรือวิจารณญาณจากท่านผู้ชมอยู่แล้วเพราะว่า
อย่างหนึ่งที่มันมีประโยชน์คือ อ่าเขาบอกเราหลังคอมอ่า
เรามา เดินให้หลังตรงขึ้น เขาบอกเราเดินไม่สวยโอเคอืมอืมอืมอืมอืม
เรามาเดินให้สวยขึ้น เราต้องทำการบ้านมากขึ้น อันนั้นคือสิ่งที่มีประโยชน์ อ่า
ครับ และไม่ได้ทำร้ายต่อตัวแมทหรือใครเลย แต่ครั้งนี้ อืม
มันมันน่าเสียใจอย่างหนึ่งตรงที่มันไม่ได้มันไม่ได้ทำร้ายแค่เราอย่างเดียว
มันทำร้ายคนรอบข้างไปหมดเลย ถ้าดูดีๆนะ ทุกๆคำพูดที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ย ค่ะ อืม
ตลอดเวลาที่ผ่านมา มันไม่ได้ มันไม่ได้เป็นการสนับสนุนใครเลยนะคะพี่เล อืมอืม
มันเป็นการทำร้ายทุกคนทุกฝ่าย อย่าง อย่างย่อยยับ ไปหมดเลย
ในส่วนของครอบครัวแมทก็โอเคอันนั้น เป็นอันนั้นเป็นตัวอย่างที่แมทอยากแชร์อืมอืม
แต่ว่าไม่เป็นไร เพราะว่าเรียนผูกต้องเรียนแก้เองใน ครอบครัวแมทแฮนเดิลเองได้ไม่เป็นไรครับ
อืมอืม แต่อย่างที่บอกว่า คนอื่นที่เขาไม่สมควรโดนนะคะพี่ เล อืม อืม
เช่น พอเรารับละครก็ ผู้จัดโดน ว่าพระเอกโดนติไป ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วอืม อืม
เราทนไม่ไหวเรา ใจเราไม่แข็งพอที่เราจะไปทำงานอยู่ในสังคม ที่เราเป็นต้นเหตุทำให้ เขาต้องได้รับผลกระทบไปด้วยอะ
พี่เลมันนึกออกไหมคะ มันไม่ไหวอันเนี้ย อันเนี้ยคือสิ่งที่แมท handle ไม่ได้ อ่า อืม
ถ้าแมทโดนกับตัวเองแมท เสียใจไหมเสียใจ ร้องไห้ก็จบ อืม หลายเรื่องก็เล่าไม่ได้
ใช่ไม่อยากเล่าพี่เล คือ พูดตรงๆว่า แมทก็แมทก็ผ่านมาถึงตรงนี้แมทก็ งงตัวเอง เหมือนกันนะอืม อืมอืมอืม
ว่าแบบโอ้โหเออโอเคเว้ยโอเค เข้าใจได้ดีทำใจได้ดีอะไรอย่างเงี้ย ครับ
แบบปล่อยวางได้ดีให้อภัยได้ดีรู้สึกภูมิใจในส่วนนี้ของ ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยอืม
แต่ว่าถ้าถ้ามันถ้าคนถ้าคนที่โดนคนนั้นมันไม่ไม่แข็งแรงเท่าแมทอะ อืม อืมอืมอืม
แล้วแล้วบางอย่างแบบ คือคุณ แม่คือที่หนึ่ง อืม อืม
แต่พูดเลยว่าแบบ ที่ผ่านมาไม่เคย
หนักหนา เมื่อกี้ฟังคุณแม่ก็หนักหนาสำหรับคุณแม่ อืม
วันนี้ก็แข็งแรงแล้ว มาด้วยมาด้วยใจที่ตกผลึกนะคะว่า
ว่าสิ่งต่างๆมันมีเกิดก็มีดับมันมีเริ่มต้นมันก็มีจุดจบของมัน
แล้วหนทางต่อไปก็จะเป็นหนทางของการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเรา
หวังไว้ว่าศาลสถิตยุติธรรมนะคะจะเป็นที่พึ่งสุดท้ายอย่างที่แมทหวังไว้จริงๆ
เข้าใจว่ามันเป็นอะไรที่หอมหวานที่ ที่โลกออนไลน์ตรงนี้มัน มันกำลังเป็นไปอยู่อืมอืมอืม
ไม่ใช่ว่าไม่มีเมตตานะคะ
วันนี้มีทั้งหมดกี่คดีนะครับ ที่ฟ้องไป ก็ ค่ะ วันนี้มีทั้งหมด สิบเอ็ด ท่านค่ะใช สิบเอ็ด ท่าน

คือตอนนี้ทุกอย่างมันมันดีขึ้นมากๆแล้วค่ะพี่เล
มันดีขึ้นมากๆแล้วแล้วก็แมทคงต้อง รอดูอย่างที่บอกรอดู ท่าที อืม

ใจอ่อนตลอด ใช่ ใจอ่อนตลอดแต่ว่าก็ก็ต้องต้องหักห้าม ต้องหักห้ามห้ามใจอ่อนคือคือไม่ไม่ใช่ว่าไม่มีเมตตานะคะ อืม อืม อืม ครับ
แต่ว่า เมตตาทางใจก็ก็มีให้เต็มเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างที่ยืนยันไปแต่ว่า
จะให้มาตามหาว่าจริงไม่จริงมันก็คงยากถูกไหมคะ
แต่ว่าแมทว่าต้นตอคือ สื่อหลายๆแขนงอย่างเงี้ย
แมทว่าน่าจะน่าจะมีความที่พอประมาณ
จริงแมทเข้าใจนะ เพราะว่าเท่าที่แมทตามดูอะไรอย่างเงี้ย ครับ
ทุกช่องทาง ถ้าเกิดเป็นข่าวเราอย่างเงี้ย
คอมเมนต์ที่เยอะแชร์ที่เยอะมากกว่าปกติไปหลายเท่า ค่ะ
เข้าใจว่ามันเป็นอะไรที่หอมหวานที่ ที่โลกออนไลน์ตรงนี้มัน มันกำลังเป็นไปอยู่ อืมอืมอืมครับ
แต่ว่าอย่า อย่าไปเป็น อย่าไปเป็นทาส ของมันนะคะ อืม
ต้องมีวิจารณญาณนิดนึง เสพเป็นความสนุก

ครับเป็นแบบเป็นการแบบผ่อนคลายในชีวิตเหมือน เราดูละครอะไรอย่างเงี้ยก็อืม อือๆ
ก็เอาแบบพอประมาณ

ในสิ่งที่แบบว่า เราเรา

มีอะไรที่มันได้จากการสูญเสียสอง

แมทกำลังจะพูดอยู่พอดีว่าใน
ในสิ่งที่เสียไปมันก็ได้ อะไรกลับมาอยู่เหมือนกันนะคะมันก็ อืม ครับอือฮึ
ก็ไม่ได้แบบแบบแย่ ขนาดนั้นครับ
อย่างที่บอกคือก่อนหน้านี้นะคะ
ก่อนหน้านี้เมื่อเมื่อนานมากแล้วอายุ ยี่สิบ กว่าอือฮึ
ทำไมไม่รู้รู้สึกเร็ว รู้สึกอิ่มตัว อ่า
รู้สึกอิ่มตัวในวงการเพราะว่า

เรา handle การเป็นดาราได้ไม่ดีเท่าที่ควร อืม
คือเราแค่รู้จักที่จะเล่นละคร
แสดงละครแล้วเรารู้สึกเราทำได้ดี

เราพอใจในผลงานตัวเองแล้วทุกคนก็ชื่นชอบ
แต่ถามว่าการการเป็นดาราค่ะ

ก็ออกไปทบทวนตัวเอง
หลายๆคนอาจจะมองว่าแบบ

ณวันนี้อย่างเงี้ย ณวันที่แมทมาออกไทยรัฐทอล์กเนี่ยใช่ไหม คะ อืม ค่ะ
หลายๆคนอาจจะเซอร์ไพรส์เพราะว่าแมท เป็นนักแสดงสังกัดช่องสาม
แมทไม่เคย เอ่อ ใช่ ไม่เคยเห็นเลย
อาจจะไม่เคยเห็นแมทที่ไหนเลย แต่ว่า อันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกที่แมทตัดสินใจมา ค่ะ
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าแมทพยายามปรับตัว เพื่อให้ตัวเองสามารถ อยู่ได้ เป็น ดาราด้วย อืม อืมอืม
เป็นนักแสดงด้วยให้ให้ได้ดีที่สุด เพราะว่าเหมือนเมื่อก่อนตอนเด็กน้อย
เราจะรู้สึกว่าเราเป็นคนอย่างนี้แหละ เราไม่ต้องสร้างภาพ แต่เมื่อโตมาเราเราได้เรียนรู้แล้วว่า อืมค่ะ
ถ้าภาพที่เราสร้างมัน เป็นภาพที่ดีอะมันมันก็ควรทำไว้ บ้าง เพราะว่ามันมีคนข้างนอกนั้นที่ อาจจะ ชื่นชม อือๆอืมอืม อืม ค่ะ
หรืออาจ จะมองเราเป็นตัวอย่างที่ ดีให้กับใครอย่างเงี้ย พอพูดอย่างนี้แล้วเราก็รู้สึกเออเรา เรา เราเราน่าจะ ไปทำ คุณค่าให้กับ ให้กับใคร ไม่มากก็น้อยอะค่ะอา อืม อือฮึเออ นะ นะ ๆ มีความหวังเออ ครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป